พาไปดูกันหน่อยนะคะดูต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ยักษ์ต้นนี้มันแปลกยังไง
แล้วมันจะมาให้โชคเราไหมไปดูกันค่ะ
ไปที่ร้านนี้เป็นร้านอะไรชื่อว่าร้านโฮงลาบนะคะ
ร้านโฮงลาบอยู่ที่บ้านแม่ต่ำฟากน้ำตะวันแม่ต่ำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ว่ากันว่าที่ร้านโฮงลาบเนี่ยนะมีต้นบอนยักษ์ หรือบางที่เรียกบอนหูช้าง
วันหูช้าง เนี่ยค่ะที่ชี้อยู่ที่เห็นอยู่นี่นะคะ
มันโตมาพร้อมกับต้นลำไยโบราณอายุกว่าร้อยปี
ต้นลำไยอยู่ข้างสูงสี่เมตรนะคะ
แล้วมันก็มีแตกใบแตกกิ่งก้านออกมาเนี่ยนะคะห้าก้าน
แต่ละก้านขนาดนี่เท่าแขนนี่คุณเทียบดูกับแขนพี่ข้างเนี่ยค่ะ
มันก็พอกับแขนจริงนะ ใช่เลยนะคะแล้วที่สำคัญนะบอกว่า
มันเคยให้โชคกับเจ้าของมาแล้วหลายงวด อ่า เอาแล้ว
ประวัติดีแบบนี้ชาวบ้านก็เลยพากันนำดอกไม้ทูบเทียนมาดูมาขอโชคลาภกันหน่อย
ผมชอบคำคำนี้ประวัติดีเหมือนเป็นลูกหนี้ประวัติดี
ที่คอยจ่ายเงินตลอดอะไรอย่างนี้ ไม่ติดเครดิตบูโรแน่นอน ไม่มีประวัติเสียไม่ติด
ถูกต้องแล้วดังนั้นเนี่ยเครดิตดีประวัติดีชื่อเสียงดีขนาดนี้เครดิตดี
ก็ต้องมากันสิคะจุดทูปกันไปเลยจ้าและสิ่งที่พวกเขาเห็นนะคะ ครับ
แม้แม้ว่ามันจะผ่านวันที่เราเสี่ยงโชคกันมาแล้วนะ อ่า
ไม่เป็นไรก็ดูไปเผื่อมันจะออกแบบดีเลมานิดนึง ค่ะ ครับ
สิ่งที่เจอเป็นอะไรให้คุณผู้ชมค่อยสังเกตสังกาดูเอาแล้วกันเนอะ
ซึ่งเจ้าของร้านโฮงลาบหรือว่าคุณนิคมฟูแสงคุณโด่งเนี่ยนะบอกว่าตัวเองนำต้นบอนยักษ์หรือบอนหูช้างเนี่ย
มาจากป่าหลายปีแล้วเอามาปลูกเลยน้ำมันก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ
และก็เคยให้โชคให้ลาบจากร่องรอยต่างๆที่ปรากฏ เออ เฮ้ยแล้วดูดิ
ไม่ได้ให้ดูมดให้ดูร่องรอยสิน้องใบตอง ดูอยู่ดูอยู่
เห็นไหมมันต้องรู้จักสังเกตจากสิ่งรอบตัวเรา
ตอนนี้หลายคนบอกงั้นไปสังเกตต้นไม้ข้างบ้านดีไหม
อย่าเพิ่งไปดูเราก่อนนะคะแล้วก็ลองไปดูซิ
เผื่อมันจะมีอะไรดีรอ แต่ต้องยอมรับว่าต้นมันใหญ่มากนะนะคุณชิสา
ใหญ่ขนาดนี้ก็เขาเรียกบอนหูช้างไงลักษณะคือมันจะใหญ่ใบใหญ่เหมือนหูช้างเลยจริงมันก็เป็น
ไม่ได้ลงกระถางมันก็จะใหญ่ขึ้นมา

ใช่ถ้าอยู่ในปงในป่ามันก็จะใหญ่มาก

ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะดูไม่แปลก